มีแยกแยกหนึ่งชื่อว่าแยกวัดพายทอง
เขาบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
แต่ว่าหลังจากก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขามีคนไปพบว่ามีคนเอาศพทารกไปทิ้งไว้ที่แยกนี้
หลังจากนั้นจะมีอุบัติเหตุจนทำให้มีคนตาย
ครั้งละสองคนสองคนสองคนเรื่อยมา
บอกว่าเป็นการเอาวิญญาณเพื่อเป็นตัวตายตัวแทน
คุณผู้ชมจนทำให้ชาวบ้านเขาเขากลัว

แล้วก็มีการเสกน้ำมนต์เอาไปใส่รถดับเพลิง

เพื่อเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่เวียนไหว้ตายเกิดอยู่แยกแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านในสามตำบลประกอบไปด้วยตำบลสายทองตำบลโรงช้างและตำบลบางปรากฏของอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
พร้อมใจการร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอุโบสถ
และนิมนต์พระสงฆ์ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ที่บริเวณสี่แยกวัดพายทองถนนอ่างทองอายุทยาในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบางปรากฏ
หลังจากช่วงที่ผ่านมามันเกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากครับ
โดยหลังจากพระสงฆ์ได้สวด พระพุทธมนต์แล้ว
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็มีการปรับพรมน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากนั้นก็ให้ไปฉีดพ่นใส่ถนนเลยครับ
ถนนสายอ่างทองอายุทยาระยะทางสักหนึ่งกิโล
เป็นการเอาเลิกเอาชัยนะครับ
แล้วก็เป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่จุดนี้
เพื่อให้ไปสู่สุขติเนี่ยครับฉีดอย่างนี้เลยนะ
เพราะจุดนี้มันมีคนตายเยอะมากเลย

ถังขยะริมถนนตรงนี้ นะฮะ

เนื่องแล้วทุกครั้งที่มีการเกิดเหตุการณ์จะมีคนตายครั้งละสองคนเสมอ
เออชาวบ้านเชื่อว่ามันคืออาถรรพ์จากศพเด็กทารกศพนั้นที่ต้องการจะมีตัวตายตัวแทนหรือว่ามีคนเอาไปอยู่ด้วยอะไรแบบนี้ครับ
ก็เลยร่วมกันทำบุญครั้งนี้ครั้งใหญ่เพื่อเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณนะครับ

ส่องขันน้ำมนต์ซะหน่อยเออว่าพระเขาทำขันน้ำมนต์แล้ว
มันมีเลขอะไรไหมเผื่อจะโชคดงโชคดีบ้าง
พรุ่งนี้ก็ว่ากันไปตามดวงอะคุณผู้ชมก็ส่องเอาละกันนะครับ